ขอนแก่นฮะก็เขารักกันน่ะ งูคู่รักครับคุณผู้ชมฮะ
มันเกี้ยวกันอยู่ในพงหญ้าแม่โดยมีมนุษย์เป็นศักดิ์ขีพยานครับ ค่ะ
หลายคนไม่เคยเห็น หลายคนเคยเห็นว่ามันทำแบบนี้แต่ไม่รู้ว่านี่แหละครับ
คือมันพอดพลอดรักกัน มันขึ้นมาได้สูงมากเลย
ใช่นะฮะนี่แหละครับมันแทบจะยืนด้วยหางเลยครับ
งูคู่รักสองตัวนี้คาดว่าจะเป็นงูสิงนะแต่เป็นงูสิงใหญ่หน่อย
มันเกี้ยวกันอยู่โดยมีมนุษย์เป็นศักดิ์ขีพยาน

ระบุข้อความประกอบคลิปบอกว่า
บ่นว่ามาบ้านทีไรไม่เคยเห็นงูสักทีไงล่ะ
ไม่ถึงชั่วโมงมาเป็นคู่เกิดมาเพิ่งเคยเห็น
ระบุพิกัดว่าเกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นครับ
หลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์นะครับชาวเน็ตฮือฮาครับ

ใครเห็นงูเกี้ยวกันผสมพันธุ์กันแบบนี้
เราสามคนและคุณผู้ชมก็เห็นด้วยอะไรอย่างนี้
เราก็จะมีโชคใหญ่เหมือนกัน เห็นผ่านหน้าจอได้ใช่ไหมคะ อ่าใช่ ได้ได้ได้นะครับนี่แหละฮะเขาเขาถามพี่เขาไปเม้นบ้านเลขที่เท่าไหร่ บ้านเลขที่เท่าไหร่ เจ้าของบ้านไม่บอก เจ้าของบ้านไม่เข้ามาอ่านแล้วก็คงคงไม่เข้ามาอ่านอะแล้วก็คงไม่ได้บอกด้วยอะงาน เออ นี่ไง เหรอ

เห็นเป็นเลขอะไร คุณผู้ชม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเออจะตีงูก่อนหรือตีเลขก่อน ไม่ ได อ๋อค่ะ ตีเลขสิถ้าตีงูไม่ได้ เ ออ้ เดี๋ยวเลขเคลื่อน นั่นนะเขาเขาเขาตีเลขกันประมาณที่คุณผู้ชม เห็นอยู่ หน้าจอคือ เฮ้ย
นี่คุณผู้ชมที่ดูอยู่ในยูทูปตอนนี้นะครับ

แปดแปด เออคุณอรุณีบอกแปดแปดทำไม เหรอ
แต่เมื่อกี้ในคอมเมนต์ที่เขาโพสต์เอาไว้

เจ็ดอะ แล้วเจ็ดสองตัวเอาเหรอ

เออ ครับ แปลกมาก ไปต่อค่ะ